คือมีครอบครัวหนึ่งนะคะสามีเขาบอกว่า
ภรรยาเนี่ยเสียชีวิตไปนานมากแล้ว
แล้วก็ลูกสาวเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันนานมาก

ฝันเห็นภรรยาของตัวเองมาหาฝันเห็นลูกมาหา
ก็เลยเอกใจว่ามันต้องมีอะไรแปลกแน่เลย

ปรากฏว่าพอไปถึงที่บ้านลูกโอ้โหกลิ่น
เหมือนแบบมีอะไรตายอยู่ในบ้านกลิ่นสาบโชยมาเลย
ก็เลยแจ้งนิติบุคคลที่หมู่บ้าน
ขอเข้าไปดูในบ้านลูกปรากฏว่า

เสียชีวิตอยู่คาประตูห้องน้ำค่ะ
และจากการตรวจสอบคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าหกเดือน

ตำรวจสพคูโค้ดเข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ค่ะ
อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนางทิพาพัฒน์ฟักสุกอายุสี่สิบหกนะคะ
หงายเสียชีวิตคาประตูห้องน้ำเลยค่ะ
จากการตรวจสอบในบ้านเนี่ยไม่มีร่องรอยการรื้อค้น
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรจากการตรวจสอบเบื้องต้น
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วแบบครึ่งปีอะค่ะ
ทีนี้ค่ะจากการสอบถามพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะ
นายบุญหลงบุญปั้นก็บอกว่าตัวเองมีอาชีพ
ของเก่าขายไม่ค่อยได้แวะมาหาลูกหรอกค่ะ
เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาฝันเห็นลูกสาวเฉยเลย
แต่ก็ฝันเฉยนะลูกสาวไม่ได้มาบอกอะไร
แต่พ่อบอกว่ามันรู้สึกแปลกยังไงก็ไม่รู้
ก็มาหาลูกสาวซะหน่อยดีกว่าขอเงินเพื่อนมาร้อยหนึ่งค่ะ
เติมน้ำมันรถจักรยานยนต์เพื่อมาหาลูกสาว
พอมาถึงที่บ้านลูกสาวเนี่ยนะพ่อก็บอกว่าก็เอกใจแล้วแหละ
ย่าเนี่ยโรคเต็มบ้านไปหมดกลิ่นเนี่ยโชยมาเลยนะคะ
ก็เลยไปคุยกับรอปภหมู่บ้านนิติบุคคลหมู่บ้านว่า
ขอตัดกุญแจเข้าไปดูหน่อยเถอะ
พอเข้าไปลูกสาวเสียชีวิตค่ะ ผมเนี่ยจะมาไม่มีค่าน้ำมัน
จะมาดูมันว่ามันไปนอกหรือมันตายไปแล้วผมมาบ่อยผมมาบ่อยแล้วผมเข้าไม่ได้ไง ผมมามาเจอปากซอยก็ถามเพื่อนเขา เพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องกันนี่เนี่ย บอกว่าเจอไหมบอกว่าไม่เจอ ยังอยู่ไหมยัง
ตายไปยังยังอยู่นะลุงยังอยู่
ไปตีฉันเห็นแม่แม่

แม่เขาเห็นตะแคงแล้วคนข้างบ้านเขาบอกว่า

ทีนี้ค่ะนักข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ก็ได้คุยกับนิติบุคคลของหมู่บ้านนะคะประธานนิติบุคคลชื่อว่านายวิกรมปริกานนท์
ก็บอกว่ารู้จักกับผู้ตายมานานค่ะ
คือเธอเนี่ยเลิกกับสามีได้หลายปี
กับลูกย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งแต่ก็โอนเงินมาให้ใช้บ้าง
ก่อนหน้านี้ด้านล่างเนี่ยผู้ตายเขาเปิดเป็นร้านเสริมสวยนะคะ
แต่หลังอาการทางสมองของผู้ตายแย่ลงก็เลยปิดกิจการไป
ชาวบ้านบอกว่าไม่ค่อยกล้าคุยด้วยไม่ค่อยกล้าสูงสิงกับผู้ตายค่ะ
เพราะว่าวันไหนที่ผู้ตายไม่ได้กินยาอารมณ์จะร้ายอารมณ์โมโหฉุนเฉียว
ยืนยันว่าผู้ตายไม่มีศัตรูแน่นอนนะคะ
ก่อนหน้านี้คนในหมู่บ้านก็ได้กลิ่นเหม็นนะโชยออกมาเหมือนกับมีสัตว์ตายอยู่ในบ้าน
ก็คิดว่าหนูตายสัตว์ตายอยู่ในบ้าน
คาดคิดว่าเจ้าของบ้านจะเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะคะ
ป้าข้างบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้กลิ่น
แต่ก็คือคิดว่าเป็นแบบเศษอาหารหรืออะไรอย่างนี้ไง
ก็คือไม่ได้สนใจอะไรมากคิดว่าอาจจะตัวอะไรตาย
เพราะว่าคือสภาพบ้านมองแล้วมันไม่น่าจะมีคนอยู่
ก็ตกใจนิดนึงว่าเราเดินผ่านกันทุกวันอย่างนี้
เราก็ไม่คิดว่าแกเสียชีวิตไงครับ
พอมารู้ข่าวก็คือมันไม่น่าเชื่อ
ก็คงหลอนกันทั้งหมู่บ้านแล้วฮะอย่างนี้
เพราะว่าแม่ใครจะไปคาดคิดนะแต่ว่าด้านหน้าเนี่ย
ย่าเยอะมันขึ้นลกไปหมดอะ ใช่ค่ะ
เพียงแต่ก็ไม่มีใครคิดว่าเจ้าของบ้านจะเสียชีวิตอยู่ข้างในนะครับ
มีผู้ที่เล่าให้ฟังอีกคนนึงนะครับ
นายธิรพงศ์แทนเอี่ยมบอกว่าไม่รู้จักผู้ตายเป็นการส่วนตัว
แต่ว่าคนในหมู่บ้านรู้กันดีว่าผู้ตายจะมีอาการทางสมอง
ต้องกินยาเป็นประจำเพื่อไม่ให้อาการกำเริบ
บางครั้งก็จะชอบโวยวายตะโกนด่าคนที่เดินผ่านไปมาหน้าบ้าน
บางทีก็คว่างปลาสิ่งของเข้าไปในบ้านเพื่อนบ้าน
หนักที่สุดเนี่ยเคยเอา ถังน้ำที่ใส่ปัสสาวะ
เทใส่หน้าเพื่อนบ้านก็มาแล้วหน้าบ้านเพื่อนบ้าน
ทีแรกหลายคนก็ไม่ค่อยพอใจถึงขั้นแจ้งความตำรวจมาตักเตือนก็มีมาแล้ว
แต่ว่าหลังก็เริ่มเข้าใจเพราะว่ารู้ว่ามีอาการทางสมองนะครับ
ที่เห็นหายไปนานเนี่ยจนมารู้ว่าตายไปแล้วหกเดือนเนี่ย
คนในหมู่บ้านคิดว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วคิดว่าย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด
จะไปแจ้งความตำรวจแต่ก็ตำรวจเข้ามามาก็วิ่งเข้าบ้าน ล็อกหมดตำรวจก็เข้าไม่ได้
ทีนี้คนในหมู่บ้านเขาก็เล่าให้ฟังเพิ่มนะคะ
นายพงศกรลักษมีวรานุพงศ์คนนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเขาขับรถผ่านหน้าบ้านผู้ตายทุกวันค่ะ อ่า
เพราะว่าบ้านของเขาอยู่ท้ายซอยก็ต้องผ่านบ้านหลังนี้ตลอด
เมื่ออาทิตย์ก่อนหลังเลิกงานประมาณตีหนึ่งค่ะ

ใช่ขับรถกลับบ้านผ่านบ้านหลังเนี้ยผ่านบ้านของผู้ตาย
เขาบอกว่าเห็นเจ้าของบ้านยืนอยู่หน้าบ้านนะ
อันนี้ใช่ไหมฮะเขาบอก
ต้องดูภาพมุมไกลหน่อยเดี๋ยวดูภาพมุมไกลที่จะเห็นเป็นเป็นรูปเหมือนรูปนี่ใช่ไหม
เขาบอกเห็นยืนอยู่หน้าบ้านแต่พอมารู้ว่าอ้าวเจ้าของบ้านตายมาหกเดือนแล้วก็ตกใจมาก
แต่จริงแล้วมันเป็นสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์รูปผู้หญิงที่ติดอยู่ที่กระจก
นึกออกป่ะแล้วคือแบบตอนกลางคืนตีหนึ่งไงฮะ

อืม
คือขับรถช้าแล้วเพราะเราจะต้องมองอยู่แล้วใช่ไหม
มันเหมือนมีคนมายืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงมุมเนี้ยตรงหน้าบ้านเขาเนี่ย

เมื่ออาทิตย์ประมาณสักสิบกว่าวันนี้แหละ

มันก็ดึกแล้วที่นี่พอสี่ห้าทุ่มมันก็เงียบหมดแล้วล่ะ

อันนี้ไม่ได้มั่นใจว่าต้องเป็นเขาหรือไม่อะไรอย่างนี้นะ

นายกิติฟักสุขบอกว่าก็แยกทางกันมาเจ็ดปีได้แล้วนะคะ
ก็ย้ายออกไปก็ไปเปิดร้านเสริมสวยให้
อาสาเลี้ยงลูกให้มีลูกชายสองคน
แต่ว่าผู้ตายมีอาการป่วยทางสมองค่ะ
ตัวเองก็ส่งเงินให้ใช้บ้าง
ช่วงหกเดือนที่ผ่านมาที่หายไปเนี่ยนะคะที่อดีตภรรยาหายไปเนี่ย
ตัวสามีเขาคิดว่าตำรวจอาจจะจับไปหรือหน่วยงานไหน
นำตัวไปรักษาอาการทางสมองครับ

ปล่อยให้อดีตภรรยาอยู่ตามลำพังคนเดียว
แต่ก็เลิกกันแล้วอะค่ะเจ็ดปีแล้วอะค่ะ
ก็เดินทางไปดูแลอยู่บ้างก่อนหน้านี้
เคยพาหมอไปให้เลยนะพาหมอไปดูแล
แต่ตัวอดีตภรรยาก็ปฏิเสธบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องนะ
เพราะว่าแยกกันอยู่แล้วไม่ต้องมายุ่งอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้มาทราบเรื่องจากพ่อของผู้ตาย
ใช้โทรศัพท์ของรอปภโทรไปส่งข่าวในวันที่พบศพนะคะ
ก็เลยรีบไปดูส่วนงานศพนั้นก็จะตั้งใจจัดให้เพื่อแม่ของลูกเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ผมคิดนะว่าหกเดือนเงียบไปเนี่ย
คิดว่าโดนตำรวจจับไปแล้วเพราะว่าเขาตอนเขาออกมาครั้งแรกเนี่ย
บอกว่าต้องไปรายงานตัวอีกสี่ครั้งปีนี้ปีหกหนึ่งอะ
ถ้าไม่ไปตรงเวลาตอนนี้เขาเอาหนักเลยโทษเป็นปี
ผมก็คิดว่าจับไปแล้วเพราะบ้านเงียบหมด
ผมเคยขี่รถผ่านไปแต่ผมไม่กล้าแวะไปผมแวะไปผมก็เข้าไม่ได้
ก็แต่งงานอยู่กันมาตั้งเกือบยี่สิบปี มีลูกด้วยกัน
ก็ทำให้เขาไปวาระสุดท้ายแล้ว
ทีนี้ก็ต้องมาหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ผลการชนะสูตรศพจากโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
สรุปว่านางทิพาพักษ์เสียชีวิตจากโรคประจำตัว
ไม่ใช่ว่าล้มหัวฟาดอะไรแบบนี้นะคะ

ก็ตั้งสวดพระอภิษฐรรมที่วัดเจริญธรรมรามสายไหม

บางทีคนอยู่คนเดียวนะฮะใช่ค่ะ

เวลามีอาการอะไรเกิดขึ้นก็ไม่มีใครช่วย

เพื่อนบ้านเป็นใครทำอะไรบางทีก็ไม่ได้ไปยุ่งนะคะ